ส่วนบรรยากาศในต่างจังหวัดนะครับประสบกนิกรทั่วประเทศก็ได้ร่วมพิธีแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
นายประสานพันลิมานะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรี
พร้อมอาจารย์และนักศึกษาประมาณ หนึ่งพัน คน ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมียืนสงบนิ่ง เก้า นาที
และแปลอักษรรูปหัวใจ เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ผู้อำนวยการเทคนิคสิงห์บุรีกล่าวว่าตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
ทางวิทยาลัยก็ได้ให้บริการย้อมผ้าสีดำและสอนผูกริบบิ้นสีดำสำหรับใช้ในการไว้อาลัยอีกด้วย
ขณะที่คณะครูนักเรียนโรงเรียนกาญจนาภิเษกสุราษฎร์ธานี ก็ได้ร่วมแปรขบวนเป็นรูปหัวใจและเลข เก้า
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
นายสำรวย ภักดีผู้อำนวยการโรงเรียนกล่าวว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานชื่อโรงเรียน
และทรงมีพระบรมราชานุญาตให้ใช้พระประมาภิไธยย่อ ภปร เป็นสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน
นำมาซึ่งความปราบปลื้มอย่างหาที่สุดไม่ได้
ขณะที่พันเอกรังสรรค์ตันสิทธิแพทย์ผู้บังคับการศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ก็ได้นำนักศึกษาวิชาทหารจาก สิบ โรงเรียนในจังหวัดขอนแก่นกว่า ห้าร้อย คน
แปรขบวนเป็นตัวอักษรคำว่าเรารักพ่อ และแปรขบวนเป็นเลขเก้าไทย อยู่ตรงกลางรูปหัวใจ ที่ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีพัชรินทร์ จังหวัดขอนแก่น
พร้อมร่วมกันร้องเพลงสันเสริญพระบารมีเพื่อแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงทุ่มเทพระวรกาย ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ
ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์เพื่อให้ราษฎรทั่วทุกภูมิภาคมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ส่วนที่ห้องประชุมศรีสว่างรัฐสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสอง อำเภอเมืองบุรีรัมย์
คณะผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดทั้ง หกสิบหก แห่ง ร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้า นาที
พร้อมกับนำริบบิ้นสีดำไว้ทุกจำนวน หนึ่งแสนชิ้น มอบให้กับนายอนุสรณ์แก้วกังวาน ผู้ว่าราชการจังหวัด
เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวฟรี
รวมทั้งแจกจ่ายให้กับนักเรียนในสังกัดในช่วงเปิดภาคเรียนที่จะถึงนี้
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช